เมื่อกี้เราเปิดภาพให้ดูตอนต้นรายการ แล้ว ใช่

ทะเลใกล้กรุงเทพที่บอกว่าแน่นนี่
โอ้โห บรรยากาศริมหาด

เสือนี้มีเครื่องดื่มน้ำผลไม้น้ำสมุนไพร

น่าจะมีหลายคนเนี่ยตาลอยแดง
นี่แหละพ่อแม่นั่งกันไปลูกหลานก็เล่นกันอยู่ริมทะเลแบบนี้ค่ะ
บรรยากาศวันหยุดแล้วก็เป็นวันหยุดยาว
ที่ทะเลบางแสนเนี่ยนะคะคนเยอะมากจริงค่ะ
นักท่องเที่ยวก็หลั่งไหลพาครอบครัวไปเล่นน้ำทะเลพักผ่อนริมชายหาดกัน
ซึ่งที่บางแสนเนี่ยนะคะมันจะมีที่ที่เทศบาลเขาจัดให้เป็นโซนว่าง
นักท่องเที่ยวก็จะมาปูเสือแบบที่เห็นเมื่อกี้จับจองที่นั่งกินอาหาร

เอาแล้วโซนร้านค้าล่ะมีค่ะเตียงผ้าใบจัดไปให้บริการ
ก็มีคนไปใช้บริการกันเพียบเหมือนกัน
พ่อค้าแม่ค้าเขาบอกว่าโหดีเลย
ขายของได้เยอะช่วงวันหยุดแบบนี้ค่ะ
เห็นริมหาดขนาดนี้ที่จอดรถนี่คือจะต้องซ้อนกันไม่รู้เท่าไหร่ โอ้โห
อันนี้น่าจะน่าจะต้องมีสอง เออน่าจะมีสองแถวออก โอ้เกินอะ

นี่เห็นไหมเพราะว่าแถวตรงสองแถวแล้วไอ้ที่เข้าซองไปอีกนะ
แล้วถนนดูสิคะโอ้โหคนเยอะมาก
รถติดสะสมยาวเหยียดหลายกิโลเลยค่ะ
นักท่องเที่ยวนะที่เขาเดินทางมาถ้าเกิดว่าคนจากกรุงเทพไป
เขาบอกว่าพาครอบครัวมาเที่ยวที่นี่เด็กชอบเล่นน้ำทะเล
แล้วตอนนี้น้ำแบบใสเห็นพื้นทรายข้างล่างเลย
นี่มันจะหนาวนี่น้ำมันจะใส

เพราะฉะนั้นก็อยากชวนทุกคนอ้าวพาลูกหลานมาเที่ยวบางแสนกันได้นะ
ผู้ประกอบการก็คิดว่าช่วงวันหยุดยาวแบบนี้ค่ะ
น่าจะมีเงินสะพัดในพื้นที่บางแสน
เงินสะพัดสู่ผู้ประกอบการโดยรอบไม่น้อยกว่า สิบ ล้านบาท
แต่ฝากนิดนึงนะถ้าใครไปก็
มีของกินไปมีขวดอะไรไปเก็บกลับมาด้วยนะ
เออ ใช่ จำได้ป่ะที่เราไปเก็บขยะ พวกอะไรอะก้นบุหรี่ยางวง เยอะมากเลย
ยังไงก็ฝากความคิดถึงถึงนายกตุ้ย
แล้วก็พี่ดับน้อยนะครับผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีที่ชลบุรีด้วยนะครับ

วันนี้เขาน่าจะได้หยุดกันอีกวันหนึ่งใช่ไหม
อย่าลืมไปตลาดอ่างศิลา ตลาด บางแสนด้วย คุณผู้ชมฮะเอ อ ครับ